นาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
รับชมข่าวจากสองสอกันต่อนะฮะ
มีภาพเหตุการณ์ที่ต้องเตือนใจกันในการขับขี่รถ
โดยเฉพาะเรื่องของการจะออกรถ หรือจะถอยหลัง ใส่เกียร์เนี่ยต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับ เพราะว่า เออใช่ต้องดูให้ดีนะฮะ เพราะว่ากรณีอุบัติเหตุ อา ค่ะ อืม ดูให้ดีเนาะ ค่ะ
นี้ที่จะให้คุณผู้ชมดูนะครับในคลิปคนขับรถยนต์ใส่เกียร์ผิด

พุ่งชนคนอัดทะลุเข้ากำแพง
ที่สำนักงานภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก

ดีที่ตรงที่พุ่งชน

เออมันเลยพังดันเข้าไปได้นะครับ

คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาที
รถเก๋งสีดำพุ่งเข้าชน
พุ่งเข้าชนคนคนหนึ่งอย่างจัง

เธอเองกำลังเดินผ่านบริเวณนั้นพอดีนะครับ

ได้แชร์มาจากเจ้าของเฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับ

เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
ขณะที่เพื่อนของเธอกำลังเดินผ่านจุดเกิดเหตุ
ก็มีรถยนต์ส่วนบุคคลพุ่งเข้าชนสำนักงาน
ภายในปั๊มน้ำมันปตทถนนศรีฮราชเดโชชัย
ในพื้นที่หมู่หกตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิศนุโลก

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่มิตรภาพมงคลธรรม
ได้ให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วคนที่ถูกชนเป็นผู้หญิงนะคุณ
เออเป็นผู้หญิงสวมหมวกมานะฮะ

ก็มีชาวโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

โชคดีที่ผนังไม่ใช่กำแพงปูน
แต่เป็นกระจกจึงไม่เกิดการอัดก๊อปปี้

คาดว่าเกิดจากคนขับเข้าเกียร์ผิดจังหวะ
รถจึงพุ่งเข้าชนคนทะลุกระจก

ค่ะ อันตรายนะดูให้ดีนะคะ

แล้วเราก็ต้องหันไปดูเกียร์ที่เราใส่อีกทีว่า
มันเป็นเกียร์ที่ถูกต้องที่เราต้องการแล้วหรือยัง
เอาให้แน่ชัดนะนะ ใช่ใช่ค่ะ